ทานของขาวกันแล้วเรามาเสิร์ฟของหวานแบบร้อนกันหน่อย

เสิร์ฟมาเป็นแบบหม้อไฟจ้ามาแล้วจ้า

นี่คุณเห็นไหมเก๋ไก่ไอเดียบันเจิด

มันมาได้ยังไงไอติมหม้อไฟนะ

เสิร์ฟกันแบบร้อนควันกลุ่นนะจ๊ะ
เสิร์ฟในหม้อไฟแบบนี้คุณผู้ชม

เพราะว่าไอ้ที่เห็นเป็นควันเป็นไอเนี่ย

แล้วดูสิครับลูกค้าที่มาสั่งเป็น

ทำไมผู้ชายกินไอศครีมไม่ได้เหรอคุณ?

เออเออนะ
แหมเขาก็อาจจะชอบเปรี้ยวหวานก็ได้

ผมชอบรสช็อกโกแลต

มันไปหน่อย รู้ใจจริง เออมันก็มีประโยชน์

มันยังมีของกินอะไรอีกมากมายหลายอย่างเลยนะ

ก็คือนางรุจิราแสงสีจันทร์นะคะ
อยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวบอกว่า

ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไอติมมาลงใส่ในหม้อไฟ
แล้วก็ทำให้มันดูเหมือนเป็นเหมือนหม้อไฟ
เหมือนเรากินโป๊ะแตกกินต้มยำอย่างนั้นไป

ไอศครีมมันก็จะเย็นแล้วก็อยู่ได้นานขึ้นด้วย

คุณผู้ชมค่ะขายดิบขายดีลูกค้าแวะเวียนมาไม่ขาดสาย

ศครีมหม้อไฟหน้าผลไม้จะใส่ไอศครีมหกลูก
หลากหลายชนิดเลยรสชาติต่างนานา
ราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า เองค่ะคุณ
เออเขาน่าจะลองเอาไอติมมาลองใส่ใส่พอแล้วก็
ถ้ารู้นั่นเขาสามารถที่จะไปเชื่อมได้ก่อน

พอดีแฟนปิดช่างพอดีแกก็บอกว่าเชื่อมได้
ก็ไปร้องเชื่อมมาแล้วก็เขาก็ถามว่า

น้ำแข็งแห้งนี่มันน่าจะใส่ในห้าง
แล้วก็มันก็เกิดควันแล้วก็ถ้ามันคุมไอติม

ก็เลยว่าเออตกลงกันว่าเออเฮาย่าหมอนะคะ
ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นขาจร

แต่ตอนเย็นๆถ้าเกิด

จะเป็นนักเรียนนะครับนักเรียน
เรียนเชียงคำเนี่ยนะแต่จะแวะมากินตู้เย็นเลยเจ้า
โอ้ยน่ากินจะอั้นจะอี้แต่นะเจ้าเนาะ

ชอบนะภาษาเหนือมีเสน่ห์จังเลยอะ

อร่อยไหมเจ้าถูกไหมคุณผู้ชม
แล้วผู้ชายหนุ่มมาทงมาทานกันอย่างนี้นะ

แต่ละวันคุณค่ะเขาขายได้วันละยี่สิบหม้อ

คิดเป็นเงินวันละสองสามพันบาททีเดียว
แล้วตอนนี้มีสองสาขาแล้วด้วยคุณชนะ

แวะไปพยาวนอกจากไปหากินไปเที่ยว
แล้วไปกินไอศครีมเสิร์ฟร้อนแบบนี้
ควันเดือดปุดออกมาเลย
ไม่ใช่ควันแบบว่าไฟนะจากไดไอ ไดไอน้ำแข็งแห้งไม่ต้องเป่างานนี้ อยากทาน
เข้าไปนะครับน้ำแข็งแห้งทานไม่ได้นะครับ จับก็ไม่ได้ เด็กดิฉันเคยแบบจับน้ำแข็งแห้ง